รายงานล่าสุดจากสารรัฐธรรมนูลสารออกนั่งบันลังอ่านคำวินิจฉัยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราไปฟังสดพร้อมกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง
เนื่องจากข้อบังคับนโยบายและสัญลักษณ์ของพรรคดังกล่าว
มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขไม่เป็นไปตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
และมาตรา สิบห้า วงเล็บสอง และวงเล็บสามนั้น
เห็นว่ากรณีดังกล่าวเป็นการกล่าวอ้างของผู้ร้องว่า
ข้อบังคับผู้ถูกร้องที่หนึ่งซึ่งหมายความรวมถึงนโยบายและภาพเครื่องหมาย
ซึ่งการออกข้อบังคับของพรรคการเมืองเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอน

เป็นหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง

เอกสารและหลักฐานที่ต้องยื่นไป
พร้อมกับคำขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง

ข้อบังคับต้องไม่มีลักษณะดังต่อไปนี้
วงเล็บหนึ่งเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และต้องไม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ

ข้อบังคับอย่างน้อยต้องมีรายการดังต่อไปนี้
วงเล็บสองภาพเครื่องหมายของพรรคการเมือง
วงเล็บสาม นโยบายของพรรคการเมือง
และมาตรา สิบเจ็ด วรรคหนึ่งบัญญัติว่า
ในกรณีที่คำขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
และเอกสารและหลักฐานที่ยื่น
พร้อมกับคำขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
ถูกต้องและครบถ้วนตามมาตรา สิบสาม มาตรา สิบสี่ มาตรา สิบห้า
ให้นายทะเบียนโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ
รับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
และให้ประกาศการจัดตั้งพรรคการเมืองนั้นในราชกิจจานุเบกษา

จะเห็นได้ว่ากระบวนการยื่นคำร้องขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองนั้น
ผู้ยื่นคำขอจะต้องยื่นข้อบังคับพรรคการเมืองไปพร้อมกับคำขอด้วย
ต่อจากนั้นในทะเบียนพรรคการเมืองจึงจะทำการตรวจสอบ
ความถูกต้องครบถ้วนของเอกสารที่ยื่น
หากคำขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
และเอกสารหลักฐานที่มีความถูกต้องครบถ้วน ในทะเบียนพรรคการเมือง
โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ก็จะรับจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
และให้ประกาศการจัดตั้งพรรคการเมืองนั้นในราชกิจจานุเบกษาต่อไป
เมื่อผู้ถูกร้องที่สองได้ยื่นคำขอจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
ผู้ถูกร้องที่หนึ่งเป็นพรรคการเมือง
และนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ได้รับจดทะเบียนจัดตั้งผู้ถูกร้องที่หนึ่งเป็นพรรคการเมือง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบเจ็ด
และมีประกาศจัดตั้งพรรค ผู้ถูกร้องที่หนึ่งในราชกิจจานุเบกษาแล้ว
กรณีนี้ย่อมแสดงว่าข้อบังคับพรรคของผู้ถูกร้องที่หนึ่งไม่มีลักษณะเป็นปฏิปักษ์
ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ทั้งนี้ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่ง เนื่องจากในทะเบียนพรรคการเมืองได้ตรวจสอบ
และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งให้จดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองได้
อย่างไรก็ตาม ถ้าปรากฏข้อเท็จจริงในภายหลังว่า
ข้อบังคับของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่ได้ยื่นจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมือง
ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติมาตรา สิบสี่ หรือมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
การเมืองที่จะรายงานไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้ง
พิจารณาและมีมติให้เพิกถอนข้อบังคับดังกล่าวได้

ทั้งผู้ถูกร้องทั้งสี่ก็ไม่ได้มีการกระทำอื่นใด
นอกเหนือจากการจดทะเบียนจัดตั้งพรรคการเมืองผู้ร้องที่หนึ่ง

กรณีจึงยังไม่ปรากฏข้อเท็จจริงที่เพียงพอที่จะฟังได้ว่า
นำผู้ร้องทั้งสี่นั้นเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ
เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข

อย่างไรก็ดีการยื่นคำร้องของผู้ร้องนี้
คงเป็นเพียงข้อห่วงใยของผู้ร้องในฐานะพลเมือง
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และระบอบการปกครองของประเทศ
ดังนั้นข้อบังคับของผู้ถูกร้องที่หนึ่ง
ถ้อยคำว่าหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนรายการคำประกาศ

สอง ที่กำหนดว่าพรรคอนาคตใหม่ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ
การใช้ข้อความในข้อบังคับของพรรคการเมือง
ควรที่จะให้มีความชัดเจนไม่มีความคลุมเคลือ
ที่บรรยัติว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตย

ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง

มีหน้าที่และอำนาจที่จะพิจารณา
และมีมติให้เพิกถอนข้อบังคับนั้นได้

สมควรที่ผู้เกี่ยวข้องจะได้ช่วย

กับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญต่อไป

เป็นกระบวนการปฏิปักษ์ปฏิกษัตริย์นิยม
มีแนวความคิดที่ต้องการเปลี่ยนแปลง

จัดตั้งพรรคผู้ถูกร้องที่หนึ่ง

เช่นการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
การแสดงความคิดเห็นต่อหน้าสาธารณชน

และการแสดงความคิดเห็นในช่องทางต่างๆนั้น
เห็นว่าการพิจารณาว่าบุคคลใดจะใช้
การปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สิบเก้า วรรคหนึ่ง จะต้องปรากฏข้อเท็จจริงที่ชัดเจนเพียงพอที่แสดงให้เห็นถึงความมุ่งหมาย

ควรจักอาจคาดเห็นได้ว่า

เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุข
โดยการกระทำนั้นจะต้องกำลังดำเนินอยู่
และไม่ห่างไกลเกินกว่าเหตุ

ในคดีเป็นเพียงข้อมูล

หรือพฤติการหรือการกระทำ

เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพ

ทรงเป็นประมุข ตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง

เป็นเรื่องที่ต้องไปว่ากล่าวกันอีกส่วนหนึ่งต่างหาก

จึงวินิจฉัยว่าการทำของผู้ถูกร้องทั้งสี่

หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง
ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์

มาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง
ฟังรายงาน บันทึกการอ่านนะ ฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้

ทราบนัดโดยชอบแล้วไม่มา

คำวินิจฉัยที่หนึ่งทับสองพัน
ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม

คำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบแล้ว
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ

ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนา